คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวน่ารักกันบ้าง
เราเอามาฝากกันของสาวสาวน้อย

สาวน้อยฝาแฝดเหรอจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันนะครับ
มาจงมาจ้าอะไร มาจุ๊บนี่มา

จุ๊บ ดูดูจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยแหมน่ารักเนาะ

ชื่อว่าเด็กหญิงสุประวีจุนจินดา
คนนึงเนี่ยชื่อน้องแฟรี่
เด็กหญิงอีกคนนึงชื่อเด็กหญิงสุพิชยาจุนจินดา

เรียกง่ายแบบนั้นทั้งคู่สี่ขวบเท่ากัน
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
คุณแม่ของคุณเป็นชื่อว่าคุณกรกนกสมพันธ์
เขาส่งคลิปของน้องมาให้เรา
แชร์ให้แฟนตลอดข่าวได้ดูกัน

เป็นแบบลิซ่าแบบแฝดน่ารักมากเลยอะ

คือลูกแฝดอะเนาะเวลาแต่งตัวเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันนะ

โอ้สี่ขวบแล้วโอ้โหแต่พริ้วไหวเหลือเกิน
คือแม่น่ะชอบถ่ายนะถ่ายรูปลูกถ่ายคลิปลูกนะ

กิจกรรมต่างเต้นคอเวอร์เนี่ยก็มีบ้าง
บอกว่าลูกเขาชอบร้องชอบเต้น
ไงคุณแม่ก็สนับสนุนเต็มที่
เด็กส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ชอบร้องชอบเต้นเอาจริง

เอาความน่ารักมาเสิร์ฟให้เช้าแบบนี้แล้วได้ออกอากาศด้วย
คลิปของคุณได้ออกอากาศก็รับไปเลยเสื้อยืดสวยแบบนี้
ใครอยากจะได้เสื้อสวยก็ส่งคลิปของคุณมาร่วมสนุกกันได้
ขออภัยจริงที่น้องเป็นแฝดแต่มีให้ตัวเดียว

แล้วแบ่งครึ่งกันใส่เหรอ เออเรางกเนาะ เออ
เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวโตเดี๋ยวได้ไปเลยสองตัว

เดี๋ยวลุงให้เดี๋ยวลุงนะเปย์ให้นะลุงนะสายเปย์ไหม